การเสียชีวิตของจ่าเอกสมานนี้นะฮะ
ก็ทำให้ทางคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองของน้องที่ติดอยู่ภายในถ้ำหลวงนะครับ

กล่าวขอบคุณถึงผู้ที่มีบุญคุณคนนี้
เราฟังเสียงของตัวแทนผู้ปกครองของเด็ก
แล้วก็โค้ชทั้งสิบสามชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำหลวง
กล่าวถึงจ่าเอกสมานครับ
เจ้าในนามตัวแทนของผู้ปกครองน้องๆทั้งสิบสามคน รู้สึกเสียใจและบ่สบายใจที่เปิ้น ได้มีการสูญเสียในครั้งนี้ ต้องขอแสดงความเสียใจ ต่อญาติ
ครั้งนี้เกิดขึ้นเนาะ แล้วก็ท่านก็เป็นผู้มี

เนี่ยเขาเอามาลงไว้ แล้วก็บอกว่าจ่าเอกสมานจะเป็นฮีโร่ในใจของพวกเราและคนไทยตลอด